ราชบุรีค่ะมีคนเอาทองคำสามสิบบาท
ไปแลกกับกล้วยด่างค่ะคุณผู้ชม ไปไปตาอ่อนซ่อน
ไปกันเลยค่ะที่ฟาร์มกล้วยด่างอวตารนะคะ
ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
มีหนุ่มขายประกันชาวกรุงเทพค่ะได้หอบทองคำหนักสามสิบบาท
มาแลกกล้วยด่างแดงอินโดลายพายุใหญ่ ผลคำนวณแล้ว สามสิบ บาท โอ้โห
นะคะหนุ่มที่นำทองมาแลกเนี่ย
นี้มานานแล้ว พอแล้วก็แบบพอติดตาม
แล้วก็คืออยากได้กล้วยด่างเพิ่มอีกต้นเพราะตัวเองมีแล้วหนึ่งต้น
เอามาเสริมสิริมงคลเสริมโชคลาภให้กับตัวเองนะคะ
ก็เลยติดต่อมายังเจ้าของฟาร์มก็คือคุณก๊อฟ
ขอมาดูกล้วยด่างที่ฟาร์มนะคะ
จนมาพบหน่อของกล้วยด่างแดงอินโด
ลายพายุใหญ่คุณเคยได้ยินชื่อไหมนี่นี่นี่

ใช่มันไม่ได้หาง่ายเนาะเขาก็แบบอุ๊ยดีใจมาก
ซึ่งจากตั้งแต่วันที่จองนะแค่จองนะคุณ

ดวงดวงดีขึ้นมาเรื่อยนะคะ
ยอดขายอะไรของเขาก็โตขึ้นโตขึ้น เออ
ซึ่งราคาที่ตกลงกันไว้ตอนแรก

มันคือหนึ่งล้านสองแสนบาท โอ้โห
ใช่อ่าแล้วเขาก็แบบเห็นหน่อเล็กเขาก็เอาเงินไปวางมัดจำไงสามแสน
ไปสาม แสน สาม แสนใช่ เจ้าของฟาร์มให้ดูแลไว้ก่อน จนตอนนี้แบบเออเขาโตและแข็งแรงแล้ว
สีออกมาแบบสวยงามแล้ว
ที่สำคัญคุณแตกหน่อมาอีกห้าหน่อ

นั่นหมายความว่าเอาไปทำกำไรต่อได้นะ
ค่ะ ซึ่งนายภพเนี่ยเขาก็เลยนำทองคำที่สะสมมาทั้งหมด สามสิบ บาทเนี่ย แล้วก็นาฬิกาโรเล็กซ์
อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาอะไรกันแต่ใครเขาก็รู้ว่า มาแลก
กับต้นกล้วยด่างนะคะเพราะคิดว่ามูลค่าเท่าเทียมกันกับราคาที่ตกลงกันไว้นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าทองเก็บไว้อยู่บ้านมันก็ไม่งอกอะ
เอามาซื้อกล้วยด่างดีกว่ายังไงก็สร้างกำไรได้ในอนาคต
อยากให้มันงอกเงยผมว่าไปปลูกถั่วงอกดีกว่างอกแน่แล้ว
ไม่ใช่กล้วยถั่วงอกมันไม่มีราคา
บ้าบอกคุณชนะ ต้นกล้วยนี้เขามีชื่อด้วยนะ

ชื่อคุณทองทวีทรัพย์

ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็จริงเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ
จะคุ้มหรือไม่คุ้มก็อยู่ที่ ตัวเราเอง ตัวเรา
ผมได้ข่าวว่าพี่ฝนเองก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะแต่ว่าจะเป็นออกแนวสมุนไพร
เป็นพวกสมุนไพรแล้วก็พวกของกินได้กัญชา

เขาก็เตรียมอนุญาตแหละแต่มันต้องปลูกตามที่เขาอนุญาตนะ
จะชอบปลูกสมุนไพรอย่างเช่นย่านาง
เสลดพังพรพวกว่านอะไรต่าง
อย่างต้นกล้วยด่างที่เขาฮิตอยู่นี่สนใจไหมพี่?

แบบกินได้ง่ายใช่ตายก็ไม่เสียดายอะไรอย่างนี้

ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราแบบโอ้ใจสลายแน่เลย

รางวัลที่หนึ่งก็ว่ากันไปคุณผู้ชม